ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มออกหาผักหวานกับไข่มดแดง
หามาได้เยอะนะฮะก็ไปขายขายก็ได้กำไรดีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหราคาขึ้นนะ
คนก็อยากได้เพราะเป็นช่วงของหน้าไข่มดแดงจริง
ราคาทะลุไปกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทแล้วจ้า
ซื้อกิโลหนึ่งไม่ไหวก็ซื้อเป็นแค่กรัมก็พอนะคุณนะ

ทานคู่กับผักหวานเนี่ยแกงผักหวานไข่มดแดงก็อร่อยนะครับ
นี่เราไปสำรวจตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่จังหวัดนครพนม
เป็นตลาดศูนย์กลางจำหน่ายอาหารอีสานพื้นบ้านแหล่งใหญ่อีกแห่งหนึ่ง
ช่วงนี้คึกคักเลยนะฮะเต็มไปด้วยเมนูพืชผักอาหารป่าหน้าแรง
ลูกค้าได้เลือกซื้อหากันไม่ว่าจะเป็นผักหวานเอ่ยไข่มดแดงเอ่ย
แมงแคงเอ้ยจักจันเห็ดป่า
เพราะว่าชาวบ้านออกเก็บหามาส่งขายสร้างรายได้
ในช่วงของการรอทำการเกษตรทำไร่ทำนากันต่อนะครับ
แต่ละอย่างก็ราคาดีมากนะฮะจนเรียกว่าเงินสะพัด
เข้ากระเป๋าพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวไร่ชาวนา
ชาวบ้านที่หาของป่าขายนะครับ
ส่วนราคาไข่มดแดงเมนูหายากนะฮะ
ต้องไปแยงกันในที่สูงนะฮะเพื่อจะเอาไข่มันมา
แล้วก็ยังเป็นช่วงต้นฤดูด้วย
ทำให้ราคามันยังพุ่งสูงอยู่กิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ส่วนผักหวานป่าของคู่กับไข่มดแดงจริงนะฮะ
ก็ราคาไม่แพ้กันกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนจักรจันทร์ขายเป็นตัวคุณโอ้โหตกตัวละสองบาท
บาทตัวโตหน่อยอ้วนหน่อยก็สามบาทเนี่ยนะฮะ
โอ้โหแต่ตัวโตจริงคุณนี่นะฮะ
ช่วงนี้ทำให้ชาวบ้านที่เข้าหาของป่านะครับ
ก็มีของป่ามาขายมีรายได้กัน
เฉลี่ยก็วันละ สองพันถึงสามพัน บาทนะคุณ
หรือถ้าคนไหนขยันหน่อยก็ได้ของป่ามาเยอะ
ก็จะทำเงินได้ถึงวันละ ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงแรงด้วยแล้วก็มีฝนตกด้วยนะฮะ
ก็ไปแยงไข่มดแดงเอามาขายได้กำไรดีนะฮะ